สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเกะกะกองถ่ายวันนี้นะคะ ปัดพามาที่งานแถลงข่าวเปิดซิงเกิลใหม่นะคะ
กลับมาในรอบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
กำลังเดินเข้าไปหาพี่แท็บ แล้วก็ สมาชิกวงด้านในกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แท็บสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวครับขึ้นงานแถลงข่าวเปิดซิงเกิลใหม่ครับ
นี้ก็มีผมมีฟ้านะฮะอีกสองท่านกำลังรับแขกอยู่ตอนนี้
ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตกันมานาน
ของเราวันนี้เดี๋ยวให้ดู เลย ครับอะคนที่อยู่ทาง ตอนนี้นะคะพี่แพทกำลัง โชว์ ทนไม่นาน ฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป
ฝาก เอ็ม วี เพลงต้องคำสาปด้วยนะฮะ พวกเราแสดงกันเองหมดนะครับ
ก็เรื่องของ บทแล้วก็ภาพสวยมากๆ
ครับบทก็ซึ้งกินใจมากนะครับ แล้วก็เพลงก็เพราะมากด้วยผมฝากมิวสิกวิดีโอเพลงต้องคำสาปด้วยครับ
อดทนรออีกไม่นาน สักวันฉันคง
พ้นคำสาปร้าย